คุณผู้ชมครับใกล้จะถึงวันที่ สิบหก มีนาคมอีกแล้ว

วันจันทร์เนี่ยสิบหกมีนาคมนะฮะ
ก็จะถึงวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวพาไปดูเรื่องของข่าวแปลก

คุณผู้ชมฮะไปดูที่นี่กันก่อนเลยที่ชัยนาธนะครับ
ที่ชัยนาธช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานี่เอง
กลุ่มนักเสี่ยงโชคแห่ไปขอโชคขอลาบ
จากเสาตกน้ำมันที่อยู่ภายในสารารอรถผู้โดยสาร
หน้าวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนานีชัยนาฏ
ริมถนนชัยนาฏสัพยานะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธ
โอ้โหคนไปเยอะเลยนะฮะ

คือใช้กล้องจากโทรศัพท์มือถือถ่ายภาพเสา

แล้วก็เอาภาพมาซูม

โอ้โหจ้องเข้าไปใกล้เนี่ยตาก็เบลอ
มันไม่เหมือนเวลาใช้มือถือถ่ายแล้วซูมได้ อันนั้นชัดเลยนะฮะแล้วก็ดูว่าเอ๊ะมีเลขอะไรบ้างนะฮะ มันชัดด้วยนะ
น้ำมันต้นนี้ให้โชคให้ลาบมาทุกงวดเลยนับรวมแล้ว
กว่า ยี่สิบ งวดแล้วนะ จึงมีคนดวงดีนำชุดไทยหลากสีสันรวมทั้งเครื่องสำอางของใช้สำหรับผู้หญิง
มาถวายแก้บนจำนวนมากนะครับ
ส่วนงวดนี้มีชาวบ้านบอกว่ามองเห็นเลขเด็ด

เร็วไปไหม

ไปดูดอกน้ำมนต์กันหน่อย

จุดนี้คือบ้านเลขที่ ยี่สิบห้า ถนนพิชัยตัดใหม่ สวรรคโลกสุโขทัยค่ะ
แจ้เจ้าของบ้านเนี่ยก็เปิดโอกาสให้บรรดานักเสี่ยงโชคเข้าไป

หรือน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์พญาเต่าเรือน
งวดนี้ลุงแจ้บอกว่าชาวบ้านบางคนเห็นเลขเด็ดหลายตัวนะ

คือให้ทุกคนถ้าใครมองไม่ออกไงเขียนใส่กระดาษเลย
จะได้เข้ามาอาจจะได้ดูกันไปเนี่ยนะคะ
เป็นตัวเลขเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแล้วก็สามเขาเขียนไว้แบบนี้
ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่เอาเลขตัวนี้แหละ
ไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชค
งวดเนี่ยงวดวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยค่ะ ครับ
ส่วนที่บริเวณสวนป่าบ้านเสาห้า
ที่อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ
บรรยากาศที่นี่คึกคักไม่แพ้ที่อื่นเลย
เพราะว่าชาวบ้านมากราบไหว้แม่แก้วเรือนทอง
ตะเคียนในเรือนกระจกติดแอร์
เพื่อขอโชคขอลาบกันตลอดทั้งวันนะครับ
บางคนไม่ได้มาขออย่างเดียว
ต้องมาแก้บนด้วยเพราะงวดที่แล้วเนี่ยถูกรางวัลไป

ใช่ก็เอาเสื้อผ้าชุดไทยหลากสีมาถวายเจ้าแม่
พร้อมทั้งจ้างนางรำมารำถวายด้วย
เผื่องวดนี้เจ้าแม่จะใจดีให้อีกสักงวดหนึ่งนะฮะ ค่ะ
แต่จุดที่ทุกคนพลาดไม่ได้ก็ต้องแวะไปส่อง

ส่องหาเลขเด็ดจากหยดน้ำตาเทียนนำไปเสี่ยงโชคกันนะฮะ
ซึ่งงวดนี้มีชาวบ้านเห็นเป็นตัวเลขดูคล้ายกับเลข หกสองแปด และ เก้าสอง

สำหรับตะเคียนต้นนี้นะครับมีชาวบ้านไปขุดพบเมื่อปี หกสิบ
มีลำต้นใหญ่วัดได้หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ
แล้วก็ยาวสิบสองเมตรครึ่ง
และคาดว่าจะมีอายุนับร้อยปีเลยนะครับ
ไปอีกหนึ่งจุดวัดบ้านต่อมใต้ค่ะ
อำเภอเมืองพยาวกลุ่มชาวบ้านจากสามหมู่บ้าน
ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบจากต้นโพโบราณ
เขาเรียกต้นโพต้นนี้ว่าต้นโพสามนาง
เชื่อว่าอายุน่าจะมากกว่า สี่ร้อยเก้าสิบหก ปี
มีขนาดใหญ่นะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นต้นใหญ่มาก อ่าแล้วก็มีสามนางหรือว่ามีสามต้นอยู่ในต้นเดียวกัน แผ่กิ่งก้านสาขาพุ่ม ต้นใหญ่มากฮะ
ว่าเป็นต้นโพต้นใหญ่ที่สุดและแปลกที่สุดในพยาว
เขาบอกแบบนี้นะคะส่วนชาวบ้านที่ไปหาเลขเด็ด
เขาก็บอกว่าได้มาหลายกลุ่มหลายตัวเลขเลย
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสามตัวนะ

กับสองสองเขาบอกว่างั้นนะคะ

ต่อกันที่นี่ครับที่นี่คนเยอะแน่นอน
คนเพียบเลยนะฮะที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ค่ะ มีนักเสี่ยงโชคเนี่ยแวะเวียนไปไหว้ขอพร
ซึ่งปกติวิธีขอพรก็คือต้องกระซิบข้างหูน้องกุมาร
ซึ่งเป็นกุมารทองเนื้อทองเหลืองความสูงหนึ่งเมตร
แต่เนื่องจากช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ทางวัดจึงบอกว่าห้ามใกล้ชิดกับกุมารทองมาก

แต่หมายถึงว่าน้ำลายของแต่ละคนมันจะไปติดอยู่ตรงนั้น
แล้วเดี๋ยวคนถัดไปถัดไปเดี๋ยวก็จะติดกันนะ
ติดต่อกันได้นะครับดังนั้นทางวัดนะฮะก็บอกว่า
เรางดวิธีกระซิบข้างหูไว้ก่อนและเปลี่ยนเป็นจับมือทั้งสองข้าง
ของรูปปั้นกุมารทองแทนก็ได้
แต่ว่าการจับมือนะก็จะมีการเช็ด
เจลแอลกอฮอล์เช็ดแล้วก็ดูแลให้
เอาไว้ให้เอาไว้เอาเจลวางไว้ตรงนี้แล้วก็เผื่อใครมาจับมือเสร็จ
ก็เช็ดให้ด้วยซะหน่อยหรือว่ามีเจ้าหน้าที่คอยเช็ดให้นะครับ
หรือบางคนบอกว่าใช้วิธีนี้ดีกว่าฮะ
เพ่งมองที่ดวงตาของกุมารทองเพื่ออธิษฐานจิต

ด้านของนายสมพงศ์จันทราวงศ์บอกว่า
ได้เลขห้าเจ็ดก็ตั้งใจจะไปหาซื้อเลขนี้แหละฮะ
ซึ่งงวดที่ผ่านมาเขาเพิ่งได้โชคได้ลาบมาจากกุมารทอง
ก็เลยถือโอกาสนำรูปปั้นไก่ชนหนึ่งร้อยตัว
มาถวายแก้บนด้วยเลยนะครับ ค่ะ

เกาะเจ้าแม่นาคีอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีช่วงนี้
หลังจากมีข่าวโควิดสิบเก้าคนไปน้อยลงนั่นนะคะ
ชาวบ้านที่ดูแลเกาะบอกว่า
ธิษฐานจุดทูปกำยานต่อหน้าเจ้าแม่นาคี
ทำแบบนี้สองวันติดกันแล้วแต่เขาบอกมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
เห็นตัวเลขจากทูบที่จุดเป็นเลขเดียวกันทั้งสองวันเลย

นี่เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นแบบนี้เพราะมันเหมือนกันเลยสองวัน
แต่ถ้าใครจะเอาตัวเลขนี้ไปสลับตำแหน่งกัน
ครับเอาไปดูที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันบ้างนะครับ
ภายในวัดเขาพระทองที่อำเภอชะอวด

พากันไปเช่าบูชาหัวนโมแล้วก็แหวนนโมนะครับ
เพราะเชื่อว่าจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
รวมถึงปัดเป่าคุณสัยมนต์ดำป้องกันสายเวทแบบนี้
แล้วก็ช่วยป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ด้วย

นโมและแหวนนโมเป็นเครื่องรางของขลัง
ที่ช่วยยึดเหนียวจิตใจนะครับแล้วก็สร้างกำลังใจ
โดยมีประวัติความเป็นมาก็คือ
มีการนำหัวนโมมาเป็นส่วนหนึ่งในการปัดเป่าโรคร้ายให้หมดไป
อย่างโรคหาและอฮิวาตักกโรค
ที่เคยระบาดในจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อเจ็ดร้อยปีก่อนนะครับ ค่ะ

พาคุณผู้ชมไปดูซากลูกหมาที่มันมีความผิดปกติคือมีตั้งแปดขา
และทุกขามีนิ้วอยู่หกนิ้วด้วยกัน
จุดที่ไปเจอซากแปลกอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกทับหก
เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณสันติวงศ์โพธิสนาม

ซากลูกหมาที่มันมีแปลกประหลาดเนี่ยนะคะแปดขาหกนิ้วเนี่ยนะคะ
เจ้าของบ้านบอกว่าอาจจะเป็นพันธุกรรมก็ได้

อาจจะเป็นเรื่องของพันธุกรรมหรือเปล่าเพราะว่าแม่
แม่ของสุนัขตัวนี้ลูกสุนัขตัวนี้
ชื่อว่าเจ้าแซนดี้พันธิสุค่ะ
มีขาหลังทั้งสองข้างแต่มีหกนิ้ว

เจ้าของหมาบอกด้วยว่าแซนดี้ตกลูกคลอกนี้ออกมาสี่ตัว

ซึ่งเขาเตรียมสตาร์ฟลูกหมาตัวนี้เอาไว้

โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับขาเกี่ยวกับนิ้วเนี่ยนะคะ
ขาหกนิ้วอะไรต่างนี่แหละค่ะ นะครับ
ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อที่เรานำมาฝากกันนะครับคุณผู้ชม